เราบอกคุณผู้ชมไปได้นะฮะว่า

มีลูกสาวคนนึงเขาก็สั่งทุเรียนจากยาลามากิน

ก็ส่งต่อทุเรียนจากหน้าซองจากยาลา

พ่อแม่เห็นหน้าซองเฮ้ยมาจากยาลา

สุดท้ายทำลายกล่องนั้นออกมาเป็นทุเรียนกวน

คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปดูแลความปลอดภัย
นำยางรถยนต์เนี่ยนะไปล้อมกล่องอันนี้
คนที่บ้านเขาบอกว่าเฮ้ยมันคือระเบิดมันมาจากยะลา มันต้องน่ากลัวแน่ๆเลย เนี่ยอำเภอทานโต ขออนุญาตเอาปิดเอาเป็ดปิดไว้ก่อน จ่ายยาซองคือ เออทานโตยะลา
นะนะฮะ น่ากินมากแต่ว่าเขานึกว่ามันคือระเบิดไง นี่ไงทุเรียนน่ากินมาก

ที่ชื่อว่าพักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงาน

ทุเรียนกวนของเราโดนยิง

สั่งทุเรียนกวนจากยาลามากินหนึ่งกิโล

อยากให้พ่อแม่ที่ลำพูนได้กินของอร่อย
ก็สั่งส่งต่อจากยาลาไป

โทรบอกแม่ว่าพ่อแม่หนูส่งทุเรียนไปให้นะ

พอพัสดุมันส่งไปถึงคุณพ่อคุณแม่

พ่อแม่ก็เอ๊จ่าหน้าซองมาจากยะลามันจะเป็นเรื่องระเบิดหรือเปล่า

ทุกคนที่บ้านแตกตื่นว่ามันคือวัตถุต้องสงสัยครับ

ข้างในมันคือทุเรียนกวนนะฮะ
ลูกสาวก็โอ้เสียใจที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ก่อน

ไม่ได้เขียนไงว่าแบบอะไรยังไง
แล้วประเด็นคือขำที่เขาโพสต์เองที่บอกว่า

แม่ตกใจวิ่งล้มวิ่งหกล้มหัวเข่าถลอก
ไปหมดเลยพ่ออดกินทุเรียนกวน
ลูกสาวเลยรู้สึกผิดว่าทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย

ในการไปตรวจสอบของทุเรียนแบบนี้นะ
แม่ก็หกล้มพ่อก็อดกินทุเรียนสารพัดไปหมดเลยนะฮะ
สุดท้ายก็วุ่นวายโดนสอบสวนไปด้วย

ก็โทรบอกที่บ้านนิดนึงว่าอ๋อ
ส่งทุเรียนจากยาลาไปให้นะแบบนี้

ซื้อใหม่แล้วก็ส่งไปใหม่ ส่งไปใหม่นะฮะ